โอ้โหทั้งสองคนเยอะมาก
คนที่เขาร่วมสนุกกับเราในแฟนเพจเฟซบุ๊คตลอดข่าว
เช้านี้ผมก้มลงไปดูนี่โอ้โหหลายคอมเมนต์มากแล้วนะ
อ่านทันไหม โอ้โหอ่านไม่ทันแต่ได้ดูภาพดูผ่านผ่าน
แต่ละรูปนี่แหมแต่ละคนเซลฟงเซลฟี่มาอวดกัน
ก็มีลุ้นนะเดี๋ยวจะได้รับเสื้อกันไปนะครับ
ใครที่จะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวติดตามก็ได้ในแฟนเพจนะครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้แจกห้าตัวห้ารางวัลนะจ๊ะ
เอาละนะครับในช่วงแรกแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวดีกันหน่อยนะครับ
ที่เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ใครที่เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเสียแต่เงินไม่ได้อะไรกลับมาเลย

ผมพูดกว้าง เนี่ยที่ผมบอกว่าเลี้ยงแล้วได้เงินได้ประโยชน์ เรื่องมันคุ้น
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีก็คือการ
เลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพเสริมงานนี้เขาบอกว่าเลี้ยงแค่สี่เดือนโอ้โห
คืนทุนแล้วเลี้ยงเป็นคอนโดแบบนี้เลย
คุณก็เลี้ยงเป็นคอนโดนะ

อ๋อเหรอเคยเห็นคุณเลี้ยงแบบจิ้งหลีดหรือเปล่าไม่รู้ไง

เหล่าบรรดาจิ้งหรีดที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ
เป็นของคุณบุญเลี้ยงทองเหล็กผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนชงโลงตำบลคงใหญ่อำเภอพิมาย
ที่ก่อนหน้านี้ประสบปัญหารายได้น้อยนะไม่เพียงพอต่อครอบครัว

ก็เปิดพื้นที่ที่มันว่างข้างบ้านเนี่ย
สร้างเป็นโรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีดขายในตลาดท้องถิ่น

และตอนนี้ลูกค้าสั่งจองเป็นจำนวนมากนะครับ
ต้องเร่งมือขยายพื้นที่
เพื่อให้มีสินค้าที่ส่งออกไปตามออเดอร์อย่างต่อเนื่อง

คุณนิวนาวเขาใช้เวลาเลี้ยงจิ้งหรีดนะ
ตั้งแต่เริ่มเป็นตัวอ่อนจนถึงเต็มวัยเนี่ย
ถึงสี่สิบห้าวัน ก็เดือนหนึ่งกับอีกครึ่งเดือน
ประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่าจุดเด่นของจิ้งหรีดที่นี่ก็คือ
ตัวใหญ่ไม่มีกลิ่นสะอาดจับอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันทุกวัน
อ๋อนี่จิ้งหรีดหรือคนคะหรือยังไงคะ?

คือมันสะอาดเขาบอกว่าให้อาหารไก่แต่แรกเกิดเลยนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นให้ฟักทองตอนอายุสักสี่สิบวัน
ที่สำคัญไม่มีรีดไข่นะครับเพราะว่าทำให้แต่ละตัวนั้น
มีไข่เยอะแน่นเลยทีเดียวครับ
พอส่งไปตลาดท้องถิ่นก็เป็นที่ต้องการสูงนะครับ
มีผู้ใหญ่ที่เขาขายในราคากิโลกรัมละ๑๐๐บาทก็ขายดี
โอ้โหเรียกได้ว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าลูกค้าต้องตามมาซื้อถึงคอนโดจิ้งหลีดที่นี่เลยล่ะครับ
แล้วก็พอหักค่าใช้จ่ายต่างแล้วนะครับ
ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเขามีเงินเหลือประมาณสัก สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
และก็ขายแค่สี่เดือนสามารถเก็บเงินได้กว่าแสนบาทเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
หรีดก็เป็นเมนูสามัญประจำบ้านเหมือนกันนะ
เอาไปคั่วเอ่ยเอาไปลาบ

จิ้งรีดโอ้เรานำเสนอกันบ่อยใช่